เรือมังกรชิงช้ำโลกนะครับที่รัสเซียการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
สี่รุ่นเราสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จทั้งหมดครับ
การแข่งขันเรือมังกรหรือว่าดากอนโบ๊ทนะครับชิงแชมป์โลก
วันแรกครับไทยผ่านรอบคัดเลือกทั้งสี่รายการในระยะห้าร้อยเมตรนะครับ
ประกอบด้วยเรือผสมสมอร์โบ๊ทนะครับเรือชายสมอร์โบ๊ท
เรือหญิงสมอร์โบ๊ทแล้วก็เรือผสมสแตนดาร์ดโบ๊ทนะครับ
ซึ่งจะชิงเหรียญทองวันนี้นะครับโดยฝีพายทุกคนก็หวัง
วัฒน์ขวัญสูงเนินรองเลขาธิการสมาคมเรือพายก็บอกว่า

แต่เชื่อว่าไทยจะคว้าเหรียญทองได้อย่างแน่นอนครับ
ลมค่อนข้างแรงอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ

ก็นักกีฬาก็เกิดปัญหาบ้างนะครับ
บางคนอาจจะเล่นหลายรายการ
ต่อคนก็อาจจะมีความล้าบ้างเมื่อยล้าบ้างนะครับ
แต่ว่าในรอบชิงชนะเลิศ

ผมก็มั่นใจว่าเราจะคว้าเหรียญ

ด้านคณะกรรมการฝ่ายเรือยาวสากลก็บอกนะครับ
ปัจจัยที่ทีมเรือมังกรชุดนี้ประสบความสำเร็จ
หลายรายการก็คือการอยู่กันแบบครอบครัว
ความสามัคคีแล้วก็ความมีวินัยครับ
ก็คือเราต้องให้โค้ชเราเนี่ย มาฝึกเขามาอะไรเขา
เพื่อที่ให้อยู่ในระเบียบวินัยที่เราที่เราคิดว่ามันดีที่สุด
เพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกไปเนี่ย
เขาไม่มีวินัยเขาไม่มีอะไรนะครับ